ต่อเนื่องกันเลยกับบรรยากาศของการท่องเที่ยว
เพราะว่าวันพรุ่งนี้หลายคนจะทำงานแล้วนะคะ

ชาวบ้านประชาชนนักท่องเที่ยวก็ไปไหว้พระกันหน่อยล่ะ
เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ
ก็ขอพรให้สุขภาพแข็งแรง
การงานประสบความสำเร็จค้าขายมั่งคั่งง่ำรวยนะคะ
เรื่องนี้จะน่าสนใจแค่ไหนนะคะจะพาไปไหว้พระที่ไหน
ติดตามไปพร้อมกับคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
ประชาชนและนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศหลั่งไหลมาทำบุญ
ไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่สมัยสุโขทัยปางมารวิชัยลืมเนธ
หน้าตักกว้างสามศอกหนึ่งคืบเป็นที่เลื่อมใสของประชาชน
นามว่าหลวงพ่อโตก่อนที่จะกลับมาเริ่มต้นทำงาน
หลังหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
หลวงพ่อโตองค์นี้เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปสามองค์
ที่ชาวกรุงศรีอยุธยาได้อาราธนาลงสู่แม่น้ำ
เพื่อหลบลี้หนีภัยสงครามก่อนจะลอยตามลำน้ำ
หยุดที่วัดพระพราชัยชนะสงครามหรือวัดบางพีใหญ่ใน
จังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ค่ะ
ชาวบ้านจึงได้อันเชิญมาประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ
ประชาชนและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มากันเป็นครอบครัว
ต่างขอพรให้สุขภาพแข็งแรงการงานเจริญรุ่งเรือง
รวมไปถึงทำมาค้าขายขึ้น
มันชื่นใจอะมันทุกคนมีรอยยิ้มที่ว่าจุดสดชื่นอะ
มันมีพลังพูดได้เลยว่ามีพลังออกไปจากวัดแล้ว

ว่าเราแบบมีท่านคอยปกปักรักษา
ไปไหนก็อาจจะแบบแคล้วคลาดปลอดภัยนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนมีสิ่งที่แบบเพิ่มพลังให้กับเรา
เรา ที่เราจะเริ่มต้นในการทำงานในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
หลังจากปิดทองเสร็จแล้วต้องไปบูชาพระศรีวลีใต้ต้นโพ
เพื่อขอพรเรื่องโชคลาภค่ะ พร้อมตักบาตรพระประจำวันเกิด
เติมน้ำมันตะเกียงแสงสว่างแห่งชีวิต ประพรมน้ำมนต์ชำระล้างสิ่งไม่ดี
และบูชารอยพระพุทธบาทจำลองขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
มีความเชื่อว่าคนที่มีจิตใจตั้งมั่นจะสามารถตั้งเหรียญได้
พรที่ขอก็จะสมความปรารถนาค่ะ
การทำบุญด้วยกระดิ่งสีทองเล็กแบบนี้นะคะมีความเชื่อว่าเป็นเสียงแห่งมงคลค่ะ
ประชาชนจึงเลือกมาทำบุญกระดิ่งเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์หลวงพ่อโตค่ะ
และเมื่อแขวนกระดิ่งเสร็จแล้วนะคะจะต้องตีระคังให้เสียงดังกังวานค่ะ
จะให้ครบสูตรก็ต้องทำทานกันต่อค่ะ บริเวณข้างวัดบางพลีใหญ่ใน จะมีศาลาท่าน้ำที่ประชาชนจะมาสะเดาะเคราะห์ด้วยการให้อาหารปลาและปล่อยปลาให้เป็นอิสระ
เพียงเท่านี้จิตใจก็ผ่องใส พร้อมกลับไปลุยงานกันต่อแล้วล่ะค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน